รายการมาก็ได้เห็นที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้แล้วนะคะ
ก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีการแห่นาคที่สุดแสนจะคึกคัก
แล้วเขาบอกกันเลยว่าไม่มีที่ไหนเหมือนเป็นที่หนึ่งเดียวในจังหวัดชุมพรเลยค่ะ
ไปดูบรรยากาศเขาดีกว่าที่เขาว่าเป็นหนึ่งเดียวนี่เป็นยังไง

มีความช้างคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยส่วนอีกสิบหนึ่งคุณพ่อนาคแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้านาคเองเนี่ยขี่อยู่บนหลังช้างตัวนี้นะคะ
มีความช้างคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยส่วนอีกสิบหนึ่งคุณพ่อนาคแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้านาคเองเนี่ยขี่อยู่บนหลังช้างตัวนี้นะคะ
มีความช้างคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยส่วนอีกสิบหนึ่งคุณพ่อนาคแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้านาคเองเนี่ยขี่อยู่บนหลังช้างตัวนี้นะคะ
มีความช้างคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยส่วนอีกสิบหนึ่งคุณพ่อนาคแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้านาคเองเนี่ยขี่อยู่บนหลังช้างตัวนี้นะคะ
มีความช้างคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยส่วนอีกสิบหนึ่งคุณพ่อนาคแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้านาคเองเนี่ยขี่อยู่บนหลังช้างตัวนี้นะคะ
ปองแปงอายุสิบห้าปี คุณพ่อนาคแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้านาคเองเนี่ยขี่อยู่บนหลังช้างตัวนี้นะคะ
มีควานช้างคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยส่วนอีกเชือกหนึ่งก็คือพลายบัวงามอายุยี่สิบปีค่ะ
ช้างทั้งสองเชือกก็แต่งองค์ทรงเครื่องประดับประดาอย่างสวยงาม
ผู้คนที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นช้างในเมืองภาคใต้
เขาก็สนอกสนใจมาขอเซลฟี่กันอย่างสนุกสนาน
แต่พูดถึงการแห่นาคเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ
บรรดานักเต้นเท้าไฟนั่นเองคุณผู้ชม

มากันหมดเลยนะว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเด็กสูงวัยวัยไหนก็มา
สนุกสนานคึกคักเต้นจนลืมอายุแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
ก็เลยทำให้งานนี้ใช้เวลาในการแห่นาคเนี่ยนานกว่าสามชั่วโมง

ระยะทางห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะ

ใช้เวลาแบบโอ้อย่างเต็มที่เลยร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะคะ
คุณพ่อนาคก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เนี่ยมีการนำช้างมาร่วมขบวนแห่ก็เพราะว่าอยากให้มันเป็นสีสันให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
แล้วก็ทราบว่าในจังหวัดชุมพรเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนด้วย
นี่เลยเป็นครั้งแรกของจังหวัดเป็นมิติใหม่ในการแห่นาคของชาวชุมพรเขาเลยล่ะค่ะ
เอามาฝากกันอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
เห็นงานแบบนี้แล้วก็คึกคักชื่นมื้นไปแล้วอ้าว คุณคุณอยู่นี่ได้ไงคะ
อ้าวอยู่ตรงนั้นแหละค่ะเขาไล่มาเล่นตรงนี้

กลับมาแล้วมาเล่นคนเดียวก็ได้คุณชนะเล่นเป็นเพื่อนหน่อย